วานนี้มีคดีฆาตกรรม
สะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่ง

ก็เป็นพื้นที่ของสพห้วยหลวงนะครับ

ถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่ในห้องห้องหนึ่งของบ้านพักหลังนี้

ลูกสาวของเจ้าของบ้านหลังนี้ก็หายตัวไป
คือสภาพศพเนี่ยโอ้โหขึ้นแบบอืดเน่าเลยนะครับ
ซึ่งคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าวันนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายจิรษักพาพิจิตรนะครับ
บ้านพักหลังนี้อยู่ในพื้นที่บ้านหนองสวรรค์
ตำบลเชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ในสภาพของการเสียชีวิตนะครับก็คือเปลือยกายถูกห่อด้วยผ้าห่มนวมนะครับ
แล้วก็ทับด้วยที่นอนอีกชั้นหนึ่งสภาพศพเน่าเหม็นส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณนะครับ
แล้วจากการเสียชีวิตเนี่ยนะครับปรากฏว่า ผู้ที่เขามาเห็นศพเขามาเจอศพเนี่ย
พบว่ามีบาดแผลถูกฟันที่ไทยทอยกับแผ่นหลังรวมสิบแผลมีมีดอิโต้ตกอยู่ในห้องอีกสองเล่มมีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะครับ
เจ้าของบ้านอายุหกสิบหกปีบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้กับลูกชายลูกสาว แล้วก็หลานส่วนคนตายเนี่ยเป็นญาติ ไม่มีภรรยานะครับ
คือก่อนพบศพลูกชายมาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่ามาสองวันแล้ว
เดินดูรอบบ้านได้กลิ่นโชยออกมาจากห้องของลูกสาว
พอเปิดเข้าไปดูก็เจอศพแต่ไม่เจอลูกสาว
ส่วนลูกสาวอายุสามสิบเก้าปีแม่บอกว่า ป่วยมีอาการทางจิตประสาท
ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวในห้องนอน
วันไหนอารมณ์ดีถึงจะออกมาคุยกับแม่กับพี่
แต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็อยู่ในห้องคนเดียว
แล้วชอบประสาทหลอนว่าจะมีคนมาทำร้าย
ก่อนที่จะพบศพเนี่ยลูกสาวก็มาบอกนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปหางานทำแล้วก็หายจากบ้านไปเลย
ปรากฏว่าวันนี้ครับ เจ้าหน้าที่สามารถตามตัวหญิงวัย สามสิบเก้า ปีคนนี้ได้แล้วนะครับ
ก็ไปพบตัวเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ
ขณะที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ใต้แผงขายของในตลาดไทยสุริสาม
อยู่ที่ตำบลเชียงพินที่อุดรธานีนะครับ
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
ก็นำตัวมาสอบถามนะครับ
เพราะว่าแม่เนี่ยบอกว่าลูกมีอาการหวัดระแวงมีอาการทางจิตประสาทอะไรพวกนี้นะ

เธอก็ยอมมอบตัวแล้วก็มาคุยด้วย
ซึ่งพลโนตรีพีรพงศ์วงสมานผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
จากการพูดคุยนะ หญิงคนนี้ก็ให้การได้ปกติคุยรู้เรื่องนะ
แล้วเธอก็สารภาพว่าใช้มีดฟันนายจิรศักดิ์ที่เป็นญาติจนตายจริง
สาเหตุเพราะว่านายจิรศักดิ์เนี่ย บุกเข้ามาในบ้านมาข่มขืนเธอหลายครั้งแล้ว
ก็ได้แต่เก็บความโกรธแค้นไว้ในใจแล้วก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวง
เพราะว่านายจิรศักดิ์ชอบบุกเข้ามาข่มขืนเวลาที่เธออยู่บ้านคนเดียว
ก่อนเกิดเหตุก็คือสี่นาฬิกาของวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาตอนนั้น
แล้วคราวนี้บังคับให้เสพยาบ้าครึ่งเม็ด แล้วก็ลงมือข่มขืนเธอ
เธอก็เลยฉวยจังหวะที่นายจิรศักดิ์เนี่ยนอนหลับ ใช้มีดอิโต้ที่เก็บเอาไว้ในห้องนอน
ฟันเข้าที่คอแล้วก็ที่หลังหลายครั้ง

เอาที่นอนที่เป็นที่นอนฟองน้ำ

แล้วพอทำกับข้าวเสร็จก็บอกแม่ว่า

ตำรวจตอนนี้ก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดย

พูดรู้เรื่องให้การก็ถือว่าชัดเจนอยู่ใช่

ที่ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศอะไรพวกนี้

กรณีที่เป็นเหตุข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศแบบนี้
ส่วนใหญ่คือคนใกล้ตัวที่เหยื่อไว้ใจ

ก็ต้องไว้ใจเชื่อใจและรับฟังกันด้วย

หวาดระแวงมีอาการทางจิตประสาท

ลูกอาจจะไม่ได้เป็นแต่ลูกไม่กล้าบอกหรือเปล่าว่า

ลูกถึงเก็บมีดอิโต้ไว้ในบ้านตลอดเวลา

ที่เสียชีวิตในห้องนอนที่กรุงเทพเนี่ย
ก็เพราะพ่อเลี้ยงพยายามจะมาข่มขืน

เคยจะมาข่มขืนแต่ว่าแม่ก็ยังเสียใจว่าไม่เชื่อลูก

ครอบครัวกันก็ต้องมีเวลา
ใช้เวลาด้วยการพูดคุยกันให้มากขึ้น